ไปดูบรรยากาศการเข้าวัดทำบุญ
เนื่องในวันอาสานหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษากันหน่อยนะคะ

อุบลเขามีวัดดังวัดเก่าแก่
บรรยากาศก็มีชาวบ้านมีประชาชน

จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดมหาวนารามจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ครับ
เชิญค่ะ ชาวจังหวัดอุบลราชธานีและนักท่องเที่ยวนะคะ

และวันเข้าพรรษาเพื่อความเป็นสิริ
มงคล และถือเป็นการร่วมสืบสานวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ
บรรยากาศที่วัดมหาวนารามหรือวัดป่าใหญ่วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีพุทธศาสนิกชนทั้งในจังหวัดและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ร่วมกันทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหาร เทียนพรรษาแด่พระสงฆ์เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา
โดยการตักบาตรที่วัดมหาวนารามแห่งนี้นะคะ ชาวบ้านจะนำอาหารแห้งใส่ลงในบาตรที่ตั้งอยู่หน้าพระประธาน
ส่วนอาหารที่ปรุงสุกจะนำมาใส่ภาชนะรวมกัน เพื่อให้พระสงฆ์ได้ฉัน นอกจากนี้ค่ะชาว
เที่ยวยังได้ร่วมกันไหว้พระสวดมนต์ขอพรพระเจ้าใหญ่อินแปลงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอุบลราชธานีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวรวมทั้งเป็นการสืบสานวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษค่ะ
แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายความรู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ
เพราะว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชนเราได้ทำบุญในวันสำคัญต่างนะคะ
ซึ่งเรานำทางให้กับลูกหลานหรือคนสูงอายุที่เขาไม่ค่อยได้เข้าวัดให้เขาได้มาทำบุญเพื่อจิตที่จะสงบค่ะ
อุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษทุกท่านที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็มีความอิ่มเอิบในใจค่ะ
มีความสุขที่ได้มาทำบุญ เป็นวันสำคัญทุก ทุกวันพระ ญาติโยม
เราจะมาทำบุญร่วมกันตักบาทแล้วก็ทำบุญทุกวันพระเป็นประจำมานี่ตลอดนะคะ
ส่วนวัยรุ่นก็จะมีเป็นรอบที่สองค่ะ ด้านพระครูสารกิจโกศลนะคะ
เจ้าอาวาสวัดมหาวนาราม อยากให้พุทธศาสนิกชนยึดถือคือความมีสติ
และการทำความดี ซึ่งถ้าหากเราทำความดีแล้วก็จะได้สิ่งดีๆกลับไป
อย่างน้อยก็มีจิตใจที่สงบบริสุทธิ์ค่ะ และในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะคะ
ก็เป็นที่ทราบดีค่ะว่าจังหวัดอุบลราชธานี
ถือเป็นต้นตำรับของประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา และในปีนี้ก็มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่
เหมือนทุกปีภายใต้แนวคิดฮีดศรัทธาราชธานีแห่งเทียน
โดยมีคุ้มวัดต่างนะคะนำขบวนเทียนแกะสลักเข้าร่วมประกวดเป็นจำนวนมาก
ซึ่งขบวนแห่เทียนพรรษาจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ ช่วงเย็นวันนี้นะคะ
ต้นเทียนพรรษาจากคุ้มวัดต่างก็จะถูกเคลื่อนขบวนมารวมตัวกันอยู่ที่บริเวณลานทุ่งศรีเมืองค่ะ
ส่วนช่วงค่ำนะคะพุทธศาสนิกชนชาวอุบลราชธานี
ก็จะร่วมกันเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาที่วัดศรีอุบลรัตนาราม
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากวัดมหาวนารามจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ